คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
เป็นเคสของการนัดเคลียร์ใจกันของวัยรุ่น
แต่ก่อนจะเล่าข่าวนี้ขอแนะนำตัวละครให้คุณผู้ชมฟังก่อน
มีห้าชื่อให้คุณผู้ชมทำความรู้จัก
ชื่อแรกคือเจมส์ชื่อที่สองคือจ๋าชื่อที่สามคือไฟฟ์
ชื่อที่สี่คือเบลและชื่อที่ห้าคือแชมป์นะคะ
เจมส์เป็นแฟนเก่าของจ๋า ส่วนฟ้ายเป็นแฟนใหม่ของจ๋า
แชมป์กับเบลเป็นเพื่อนเจมส์ อ่าฮะ
ฟังเรื่องนี้กันนะเพราะว่าสามคนนี้แทนที่จะไปเคลียร์ใจสุดท้าย

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อ
ซอยผูกมิตรตำบลสำโรงใต้ในอำเภอพระประแดงนะคะ
คือพนักงานชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูเลยว่าเนี่ยดูสิ
รอยเลือดเนี่ยนะมันหยดเป็นทางยาวไปหมดเลย
เข้าไปถึงในร้านเนี่ยคือรอยเลือดของคนเจ็บที่เขาวิ่งหนีตายมาอยู่ในร้าน

แฟนเก่าแฟนใหม่นัดเคลียร์ใจกันแต่มาแบบอาวุธครบมือ
แล้วปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยโดนลูกหลงถูกยิงเข้าชายโครงอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สี่ทุ่ม
เราไปที่โรงพยาบาลก่อนไปดูคนเจ็บก่อน เราไปเจอเบล ครับ
เบลเนี่ยเป็นแฟนของแชมป์แชมป์คือคนเจ็บ อ่าฮะ
ซึ่งแชมป์กับเบลเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับเจมส์นะ

เป็นคนเจ็บถูกยิงเข้าที่ชายโครง
จริงสองคนนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการเคลียร์ใจนี้เลย
กับเบลไปเป็นเพื่อนเจมส์เฉย

แต่กลายเป็นว่าแชมป์โดนลูกหลงถูกยิงเข้าชายโครงขวากระสุนฝังใน

เนี่ยถูกจ๋าที่เป็นแฟนเก่านัดไปเคลียร์กับฟ้ายแฟนใหม่

เจมส์เลยชวนแชมป์ว่าแชมป์ไปด้วยกันหน่อยดิ เออ

เจมส์เนี่ยบอกแชมป์บอกเฮ้ยแชมป์ไปด้วยกันหน่อยดิ

แล้วเบลเป็นแฟนแชมป์เบลก็เลยไปกับแชมป์ด้วย

ทีนี้พอไปถึงก็ไปรอจ๋ากับไฟฟ์
จ๋าคือแฟนเก่าของเจมส์มากับแฟนใหม่คือไฟฟ์
ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาปรากฏว่าจ๋ากับเจมส์ไม่ได้มาแค่สองคน
ชวนเพื่อนมาด้วยอีกสี่คน
เบลบอกว่าจ๋ากับเจมส์เนี่ยคือจะบอกว่าเป็นแฟนก็ไม่เชิง
คบกันก็ไม่ใช่แต่เดี๋ยวเรามีคำตอบที่คุยกับเจมมานะ
เอาเป็นว่าจ๋ากับเจมส์เขานัดมาเคลียร์กัน
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยนะไฟฟ์ขี่มอเตอร์ไซค์พาจ๋าซ้อนท้ายมา
บอกเบลนั่งในรถมีแค่เจมส์กับแชมป์ที่ลงไปยืนรอ
พอไฟล์ฟกับจ๋าขี่ลงมาถึงเสร็จปุ๊บอ้าวมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันขี่ตามมา
มาพร้อมพวกนะฮะ มาถึงปุ๊บไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ยิงเลยค่ะครับยิงเจมส์เลยค่ะยิงทั้งเจมส์ยิงทั้งแชมป์
เพราะเจมส์กับแชมป์ยืนอยู่ด้วยกันเจมส์อาจจะหลบได้
แต่แชมป์เนี่ยโดนกระสุนเข้าไปเต็มเต็มพอเห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ย
เนี่ยพยุงแชมป์ขึ้นมาเลยแล้ววิ่งหนีตายเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ
ส่วนไฟล์ฟกับพวกแล้วก็จ๋าขี่รถหลบหนีไป
เบลบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยคือตั้งใจหรือยิงผิดตัว
เบลเธอนั่งมองอยู่ในรถนะนะ

เป็นแฟน คือแฟนใหม่ของผู้หญิงอะค่ะมาหา

คนเจ็บชื่อแชมป์คือเขาไม่เกี่ยวค่ะ อ่าคนเจ็บชื่อแชมป์

แชมป์ยืนอยู่ค่ะยืนอยู่กับเจมส์อะค่ะ
ยืนอยู่กับเจมส์ อ่าเป็นที่เป็นผู้ คนที่ว่าเป็น

เบลเธอเห็นทุกอย่างคาตาเลยนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรกันขึ้นนะฮะ
แล้วก็แจ้มแฟนของเธอได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จากบริเวณปากซอยปรีดาก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดจับภาพวันที่ สิบสาม มกราคม หกห้า เวลาสักประมาณ สองทุ่มสามนาทีนะครับ
บันทึกภาพขณะที่รถจักรยานยนต์สามคันซ้อนกันมาคันละสองคนนะฮะ
รวมเป็นหกคนเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มของนายฟ้า
หมวกกระน็อกแบบเต็มใบทุกคน ขับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันมาครับ
่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุก็คือลานจอดรถข้างร้านสะดวกซื้อ
ขณะที่ช่วงเกิดเหตุนะครับ นี่เป็นภาพของนายไฟฟ์ที่สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
จุดประตูทางเข้าออกนี่ครับ นี่ก็คือนายไฟฟ์นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุแล้ว และที่หน้าประตูก็พบว่ากลุ่มเพื่อนของนายฟ้า
ซึ่งสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยยืนอยู่จำนวนหลายต่อหลายคนนะฮะ
นี่เหมือนไฟล์เข้ามาตามคนที่หนีตายเข้ามาอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
จากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาทีหลังจากก่อเหตุยิงแล้ว
รถจักรยานยนต์สามคันเดิมเนี่ยนะฮะ ขับผ่านกล้องหลบหนีไปจากร้านมินิโลตัส
เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าถนนสุขุมวิทนะครับ ทีมข่าวของเราก็ไล่ตามกล้องวงจรปิดทุกกล้องเท่าที่จะพอหาได้นะครับ
ช่วงทางแยกจากซอยร่วมมิตรตัดเข้าถนนสุขุมวิทย์เห็นรถจักรยานยนต์ของนายฟ้า
ซึ่งเป็นคนขับสวมหมวกกันน็อกเต็มใบโดยมีนางสาวจ๋าแฟนสาวนั่งซ้อนท้ายอยู่ด้วยขี่หลบหนี
นี่ฮะพอซูมแล้วภาพมันจะแตกๆหน่อยแต่คนขี่ก็คือนายไฟฟ์และคนซ้อนก็คือนางสาวจ๋านั่นเองนะครับ
ทีนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตอนนี้ไม่มีรอยคราบเลือดแล้วเพราะพนักงานทำความสะอาดไปหมดแล้ว
ไปคุยกับแม่ค้าขายบะหมี่ที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่ากำลังขายบะหมี่อยู่เลย
วัยรุ่นหลายคนมายืนรวมตัวกันอยู่หน้าประตูทางเข้าออกร้านมินิโลตัสก็คือร้านสะดวกซื้อ
มีทั้งมีดมีทั้งท่อนเหล็กครบมือไปหมด

เราก็รีบไปแอบก่อนแล้วกลัวลูกหลงอย่างเดียวเลย
ยังไม่เคยเจอยังค่ะ
นี่ครั้งแรกเลย ไม่ไม่มีเสียงเลยค่ะ
ไม่มีค่ะก็ปกติเหตุการณ์ปกติธรรมดา
บ่ายวันนี้ค่ะเราก็เลยไปคุยกับเจมส์
มาฟังเจมส์หน่อยตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงอะเจมส์
เจมส์ตัวละครหลักนะฮะเจมส์จ๋าไฟฟ์เนี่ยตัวละครหลักนะ
เพราะเป็นเรื่องของความรักทั้งสามคนนะฮะ
ส่วนคนอื่นก็เหมือนตัวประกอบแต่ตัวประกอบดันบาดเจ็บนะฮะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเจมมากับพ่อของแชมป์ค่ะ
เจมส์อติเทพ สิบแปด ปี มากับนายรุ่งศักดิ์จันพร
พ่อของนายกฤษณะหรือพ่อของแชมป์มาค่อนข้างสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดเลย
บอกว่าเอางี้ก่อนเรื่องแรกที่ผมอยากบอกพี่ก็คือว่า
จ๋าเนี่ยผมไม่เรียกว่าแฟนนะจะเรียกว่าแฟนก็เรียกได้ไม่เต็มปากหรอก
เพราะว่าก็แค่คบหาดูใจกันคุยกันผ่านแชทคุยกันอยู่ครึ่งปีหกเดือน
ก็ยอมรับนะว่าจ๋าเนี่ยเคยมาอยู่กินนอนพักอาศัยอยู่ที่บ้านของผม
แต่หลังเนี่ยเราก็ห่างกันไปเพราะรู้มาว่าจ๋าไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
มารู้ทีหลังก็คือไฟล์แฟนใหม่ของจ๋าที่ผ่านมานะผมก็งงเหมือนกัน
แขวะผมในเฟซบุ๊กตลอดตามแขวะตามด่า
เมื่อวานนี้ไฟฟ์ส่งข้อความมาทางเมสเซ็นเจอร์
ส่งมาหาบอกมาเคลียร์ใจกันหน่อย ผมก็ใจใจอะพี่

บอกจะมาคุยดีดีแล้วผมก็เรียกมาตรงนี้มันบอกมีกล้อง
พอมันบอกมีกล้องมันก็เดินดื่มเข้ามาห้าคนหกคน
แล้วก็เอามีดเอาปืนออกมาผมไม่ได้อะไรเพราะว่าคำพูด

ก็ยกมือขึ้นเลยว่าผมไม่มีอะไรผมมาเจรจา
แล้วก็เดินดื่มเข้ามาแล้วก็ยิงไอ้แชมป์เลย
คือเจมส์เล่าเลยนะคะว่าไปยืนรออยู่กับแชมป์
ตรงจุดที่บอกว่าอยากจะให้เคลียร์ใจกัน

เพราะขนกันมาเนี่ยมากันเป็นขยง

มึงเก่งนักเหรอแน่มากเลยเหรอ
เจมส์บอกเจมส์ยกแขนขึ้นสองมือเลยนะ
แขนขึ้นสองมือให้ดูความบริสุทธิ์ใจเลยว่าเฮ้ยนี่มาตัวเปล่านะไม่ได้มีอาวุธเลย
แต่เพื่อนของไฟฟ์อะ จ่อปืนยิงแชมป์เฉยเลย
ซึ่งส่วนตัวเจมส์บอกว่าน่าจะยิงผิดตัว
คิดว่าฝั่งไฟล์น่าจะอยากยิงเจมส์มากกว่า
แต่ก็ไม่รู้ยิงไม่แม่นหรือยิงผิดไปโดนแชมป์เข้าอะนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวเรายังได้ภาพนิ่งซึ่งเป็นข้อความสนทนา
ก็คือเป็นข้อความที่เจมส์เล่าว่าไฟล์ส่งมาบอกว่าอยากขอเคลียร์ขอเคลียร์ใจอะ
นี่นี่ส่งมาแบบนี้เลยไฟล์ฟส่งมานัดไปเจอ
เดี๋ยวขออ่านหน่อย รอข้างโลตัสอะไรเนี่ยนะฮะจุดนัดพบนะ แล้ว
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเจมส์เจมส์คือทางขวาซ้ายคือไฟล์นะคะ
เจมส์เนี่ยพยายามโทรกลับไปหาไฟล์แต่ไฟล์ไม่รับ
บอกวิ่งไวนักนะฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็บอกว่า มึงยิงพี่กูก็เจอกัน
คือกลายเป็นว่า

ซึ่งเจมส์บอกเอางี้ขอชี้แจงตรงนี้เลยว่า
ฝั่งผมไม่มีอาวุธจะเอาอะไรไปยิงเขาได้
ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นแผลที่ถูกปืนลั่นใส่ตอนมันยิงแชมป์มากกว่า
ไฟล์ฟก็พยายามเหมือนจะเบี่ยงประเด็นว่าฝั่งเจมส์ไปทำร้ายเขาก่อน
ทีนี้คนที่โกรธแค้นที่สุดในเหตุการณ์นี้คือพ่อแชมป์
นายรุ่งศักดิ์จันพรวัยสี่สิบสองปี
พ่อบอกเลยว่าพ่อช็อกมากเสียใจมากแล้วก็โกรธมาก
ลูกพ่อไม่ได้ทำอะไรเลยอะแค่มาเป็นเพื่อนพ่อมาเป็นเพื่อนของเพื่อนอะ
พ่อบอกพ่อโกรธผู้หญิงที่ชื่อจ๋ามากเพราะเป็นต้นเหตุ
โกรธมือยิงที่เป็นเพื่อนของไฟล์ฟด้วยเพราะเป็นคนยิงลูกพ่อ
พ่อโกรธทุกคนเลยที่มาทำลูกพ่อแบบนี้
เด็กกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของเจมส์ไม่มีอาวุธ
บอกให้ไปเคลียร์ตัวต่อตัวลูกผู้ชายเขาก็ไป
แล้วการที่คุณเอาปืนมาด้วยเนี่ยมันคืออะไร
ทุกคนมีความพร้อมที่จะให้อภัยแต่ว่าการที่เขามาแบบนี้
เขามีอาวุธพร้อมมีปืนมาพร้อมโดยที่ลูกผมทุกคนไม่มีอะไรเลย
ชูมือขึ้นอย่างนี้บอกว่าไม่มีอะไรนะเว้ย
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย จากกระเทยทะเลาะกันวิวาทกันกับทางนู้นมาก่อนไหม ไม่เคย ไม่เคยครับ มันเนี่ยเก็บกดที่ว่าโรงเรียนผมอะแต่ไม่ใช่พวกผม อ่าแต่ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันไม่มี เรื่องสายอย่างเดียว ไม่มี
ก็เป็นเรื่องปัญหาเด็กของเขาผมก็ไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พ่อเองกังวลใจไหมว่าเขาก็ยังไม่จบหรือเปล่าทางนู้นแล้วกลัวเรื่อง
อันนี้ผมไม่กลัวเรื่องเรื่องอะไรที่เขาจะจบหรือไม่จบ
แต่ว่าถ้าเขายังทำอย่างนี้อยู่
ผมว่ากฎหมายประเทศไทยยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะพ่อแม่ของจ๋าแล้วก็น้องสาวของจ๋าเนี่ย
พบผู้อำกับสพสำรงใต้เพื่อสอบปากคำ

ดึงสถานการณ์ให้มันตึงเครียดน้อยลงอะค่ะ ฉันคือลูกชายผม ต้องถามจ๋าดูเลยครับทุกอย่างเจอกระจ่าง
ผมไม่มีผมผม ไม่เป็นไร แล้วคนที่โดน ยิงนี่เป็นยังไงบ้าง ลูกกระสุนคาปอดอยู่สามเม็ดมายิงลูกผมมาในบ้านอะยิงที่ยิงที่หน้าปากซอยบ้านอะทำอย่างนี้ทำไมอะทำไมไม่พูดความจริงว่า

แล้วด้วยกลุ่มคนก่อเหตุมีหกคนเป็นเยาวชนทุกคนค่ะ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะความรักเป็นเหตุกะจะเคลียร์กันแต่เป็นเหตุรุนแรง